ท่านผู้ชมครับแรงงานไทยที่อิสราเอลเนี่ย
ก็อย่างที่ทราบที่ทยอยเดินทางกลับมากันก็มีบ้างแล้ว
ที่ยังรอการเดินทางก็มีเยอะ
ที่ยังติดอยู่ในพื้นที่โซนอันตรายและยังออกมาไม่ได้นี่ก็มี
ที่สำคัญก็คือเขาอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงอันตราย
แต่ยังถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงานอยู่
ในพื้นที่โล่งในทุ่งนาในฟาร์มในไร่ใช่ไหมคะ

เคยมีระเบิดลงแล้วแรงงานไทยเสียชีวิตไปสอง
นี่มีญาติของแรงงานไทยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ

นี่ก็ส่งคลิปมาให้ดูว่าทุกวันนี้ยังต้องออกไปทำงานอยู่นะฮะ

นี่เป็นหลักฐานที่ทาง
ญาติที่อยู่ที่นครพนมเนี่ยนะฮะ
ได้เอาไปร้องขอความช่วยเหลือให้นะครับ อ่านี่ครับคนที่ เอาคลิปนี้มายืนยันกับเจ้าหน้าที่กรมแรงงานที่อยู่ที่เมืองไทยนะฮะ
บอกว่านี่พี่สาวสามีนะที่อยู่ในคลิป ชื่อนางสาวจารุวรรณจันทวงศ์ชื่อเล่นชื่อนุ้ยอายุสามสิบห้าปี
ทุกวันนี้นี่เขาส่งคลิปมาให้ญาติที่เมืองไทยบอกว่ายังต้องออกไปทำงานนะฮะ
คนไทยทำงานกันอยู่ที่แคมป์นี้เนี่ยห้าสิบกว่าคนนะฮะ คือต้องออกไปทำงานนะฮะนายจ้างให้ออกไปทำงาน
ไอ้เสียงหัวเราะที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นการหัวเราะกลบเกลือน หัวเราะแบบใจดีสู้เสือ
ไม่รู้จะทำยังไงที่มันจะดีกว่านี้นะฮะเพราะว่าอยู่ในภาวะสงครามของอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาส
คุณยุพินนะฮะที่อยู่ที่นครพนมบอกว่าพี่สาวสามีที่ชื่อนุ้ยจารุวรรณไปทำงานอยู่ที่ อิสราเอล
แต่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะฮะอยู่ห่างจากจุดปะทะ จุดฉนวนกาซ่าแค่สิบกิโลเมตร
พี่สามีไปทำงานสี่ปีกว่าแล้วทำงานฟาร์มเกษตรนะครับ
หลังเกิดสงครามครั้งนี้ที่หนักมากนายจ้างยังบังคับให้ออกไปทำงานทุกวัน
โดยมีแรงงานชาวอีสานอยู่รวมกันที่แคมป์นี้ห้าสิบกว่าคนเป็นชาวนครพนมประมาณสิบคน
พักอยู่ในแคมป์คนงานเดียวกันก็มีบางส่วนที่ไม่กล้าออกไปทำงานนะฮะ
ไม่ยอมออกไปทำงานตามนายจ้างสั่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับ
ทางญาติตอนนี้ก็เลยมาประสานขอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐที่อยู่ในเมืองไทยให้นะครับ
เพื่อให้ช่วยส่งคนเนี่ยไปช่วยเหลือหรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นด้วย
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอย กับระเบิดที่ลงที่สวนซูกินี่
แรงงานไทยถูกบังคับไปทำงานเหมือนกันแล้วตรงนั้นก็มีผู้เสียชีวิตไปสองศพ
ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ถูกไล่ออกแล้วมันก็จะไม่มีที่หลบภัยหรือลี้ภัยมันไม่มีหลุมให้หลบไงคะแล้วพื้นที่ของแกก็คือจะเป็นพื้นที่สีแดง ใช่ ใช่ก็คือก็คือห้ามเปิดไฟไม่เปิดไฟไม่มีไม่ให้มีไฟไม่ให้มีอะไรเลยก็คือใช้ชีวิตได้แค่ตอนกลางวันกลางคืนมันก็ให้อยู่เงียบเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในแคมป์อะเหมือนไม่มีอะไรที่อยู่ในแคมป์แล้ว พื้นที่สีแดง มีการสู้รบบ่อยๆเนาะ
ทางแรงงานจังหวัดนครพนมนะครับคุณนพพรมานะก็ได้รับเรื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะประสานหาทางช่วยเหลือให้นะครับ
โดยบอกว่าขณะนี้ทางศูนย์ประสานงานช่วยเหลือแรงงานไทยก็เปิดสายด่วนเอาไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
จะโทรหมายเลขด่วนก็หนึ่งหกเก้าสี่ก็โทรได้เลยสำหรับญาติที่อยู่ที่เมืองไทยนะฮะ
ล่าสุดมียอดแรงงานไทยชาวนครพนมที่ทำงานที่อิสราเอลนะครับ
ได้ขึ้นทะเบียนขอรับการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
อันนี้ญาติมาขอขึ้นทะเบียนนะมาแจ้งเรื่องกับทางแรงงานนครพนมนะ
เพราะว่าเขาติดต่อยาดที่อยู่ที่อิสราเอลไม่ได้นะครับแล้วก็รอการช่วยเหลือกลับไทยเนี่ย
ตอนนี้มายืนยันตัวตนกันแล้วรวมห้าสิบคนนะครับยังมีอยู่ห้าคนที่ศูนย์หาย
ญาติติดต่อไม่ได้ นี่ฮะญาติบอกติดต่อได้แล้วเนี่ยห้าสิบนะครับ
แต่ไปทำงานอยู่ที่นั่นเนี่ยสองพันหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยประมาณสามร้อยสามสิบคน
เดี๋ยวทางจังหวัดนครพนมก็ต้องเอาตัวเลขเนี่ยไปยืนยันข้อมูลกับทางกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็กระทรวงแรงงานอีกทีหนึ่ง ค่ะ